ที่เห็นในภาพก็คือน้องมห้าค่ะอายุสิบเจ็ดเองค่ะที่ดูโดดเด่นจนนายห้างดันสุดอะไรสุดนะคะ

ถูกต้องจากยะโสธรคนอีสานบานเฮ่าเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ก็ประเดิมขึ้นคอนเสิร์ตกับเพื่อนและพี่ใหญ่อย่างสาวลำไยแล้วนะคะ
เซ็นสัญญากันไปแล้วด้วย มีภาพ
แล้วทางด้านนายประจักรชัยบอกไว้เลยว่าเป็นข่าวกับค่ายนี้วันเดียวก็ดัง
ปั๊วมากนะคะดูท่าทีว่าจะได้น่ารับผลตอบรับจากดีอย่างดีจากแฟนคลับนะคะ
ฝั่งทางน้องอาร์มชุติมาเมื่อเย็นวันนี้ค่ะ
อย่างที่ทราบกันไปค่ะแฟนคลับต่างพากันเดินทางมาร่วมฉลองยอดวิวห้าร้อยล้านวิวค่ะ
จากเพลงทั้งหมด ห้า เพลงนะไม่ใช่เพลงเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอดีตเคยพังเพลงบอกขวางทางอ้าย
กันมากว่าร้อยชีวิตค่ะน้องอาร์มค่ะก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงนะคะ
เปิดเผยเรื่องความขัดแย้งกับนายประจักรชัยค่ะว่าน่าจะจบลงแล้วนะคะ
เพราะว่าผู้ใหญ่ตกลงกันและจะมีการแถลงข่าวกันในช่วงสายวันนี้นะคะ
โดยผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจะตกลงร่างสัญญา
เพื่อความเป็นธรรมกับตัวน้องอาร์มเองด้วยนะคะ
ส่วนที่มาฉลองยอด ห้าร้อย ล้านวิวจากเพลงดังทั้งหมด ห้า เพลง

เธอไม่เคยจัดฉลองยอดวิวแฟนคลับจึงมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับเธอนะคะ
แบบนี้ก็ดีเนาะจะได้เห็นว่ามีแฟนคลับอีกหลายต่อหลายคนรักน้องอาร์ม
แล้วก็ยังเดินทางมาให้กำลังใจไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นก็ตาม
เอาเป็นว่ายังไงก็ขอนะขอให้เรื่องนี้จบลงได้ด้วยดี

ปินก็ได้เดินหน้ากันต่อไปทางค่ายก็ได้พัฒนาศิลปินคนใหม่ขึ้นมา
ก็จะไปทำข่าวอื่นด้วยนะคะคุณประจักรชัยคุณอามค่ะ